ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ร่วมกันกับศูนย์การค้าสยามภารกร
เปิดนิทัศกาลทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์นะครับ
เป็นการรวบรวมภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาครับ
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดนิทัศกาล
สถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์ที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกันกับศูนย์การค้าสยามภารกร
จัดขึ้นบอกว่าเป็นการรวบรวมภาพนิ่ง
และภาพเคลื่อนไหวจากประชาชนกว่าหนึ่งร้อยภาพ
หลังบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชวิธีพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย
จัดแสดงให้กับประชาชนได้ข้ามร่วมชม
โดยการรวบรวมเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดของประเทศครั้งนี้
มีประชาชนจำนวนมากร่วมบันทึกเหตุการณ์เหล่านี้เอาไว้
ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่งผ่านช่องทางทางเฟซบุ๊กไลน์และอีเมลจำนวนกว่า สามหมื่น ภาพครับ
ซึ่งแต่ละภาพได้สะท้อนถึงหัวใจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ที่แสดงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ภาพทั้งหลายเหล่านี้เราก็จะรวบรวม
รวบรวมเป็นเหมือนเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่เราจะจัดทำจดหมายเหตุฉบับประชาชนขึ้นมานะครับ
ซึ่งจะรับผิดชอบโดยกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นเป็นประวัติศาสตร์ที่จะหาค่าไม่ได้
คือโอกาสอย่างนี้ภาพอย่างนี้แต่ละภาพเนี่ยจะมีแค่แค่วินาทีสองวินาทีในห่วงนั้นเท่านั้นเองนะ
ฉะนั้นการบันทึกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่ดี
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรม
สำหรับนิทัศกาลทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ครั้งนี้
จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ ที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
โดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมและร่วมบันทึกวิดิทัศน์คำปฏิญาณ
ตามรอยพระราชปนิธานก่อนจะนำไปบันทึกเป็นจดหมายเหตุฉบับประชาชนได้อีกด้วยครับ